ยังไม่หมดไม่ใช่เหรอ เออ

ไปต่อกันดีกว่านะคะคุณผู้ชมค่ะ
เมื่อกี้สิ่งศักดิ์สิทธิ์นั้นมันก็อยู่ที่ใจ
ทำให้หนุนดวงเราเนี่ยนะดีขึ้นดีขึ้น

ขอพูดถึงดวงของนักร้องสาวคนนี้สักนิดนึงละกัน
ลำไยหายทองคำคุณผู้ชมบอกเลยนะคะ
มีของอะไรติดตัวเอาไว้
งานเนี่ยปังทั้งปีแรงข้ามปีแรงดีไม่มีตกจริง
เป็นลูกทุ่งสาวมากความสามารถจริงนะ

สำหรับลูกทุ่งสาวลำไยหายทองคำค่ะ

ไม่รู้มีอะไรติดตัวถึงได้ดังขนาดนี้ค่ะ

สาวในวงการสายมูคุณผู้ชมค่ะ

ไปแล้วต่อหลายคนเขาก็นับถือกันอยู่เหมือนกัน

หรือจะเป็นการศักยันต์เปลี่ยนชีวิตเลย

แต่เชื่อไหมคุณผู้ชมเอานี่พูดตรงนะ
ลำไยเนี่ยยังไม่เคยได้ลองทำอะไรแบบนี้เลยสักครั้งเลย

แต่ว่านิดนึงมีอยู่สองสิ่ง
ที่ลำไยเนี่ยเขานับถือคืออะไรรู้ไหม อะไรจ๊ะ

เธอเชื่อว่าจะช่วยในเรื่องของความแคล้วคาด

พ่อแก่เนี่ยเราเรียนมาในด้านนาตสินค่ะแล้วก็

มีเหรียญพญาคุดติดตัวก็ไม่มีอุบัติเหตุ

ใช่ค่ะใช่ค่ะใช่ค่ะใช่ค่ะใช่ค่ะใช่ค่ะใช่ค่ะใช่ค่ะใช่ค่ะใช่ค่ะใช่ค่ะใช่ค่ะใช่ค่ะใช่ค่ะใช่ค่ะใช่ค่ะใช่ค่ะใช่ค่ะใช่ค่ะใช่ค่ะ

น่าจะมีส่วนนะคะเพราะเรียกงาน
พอมีงานเสร็จก็มีเงินเนาะ

จากเรื่องดวงค่ะขอพูดถึงเรื่องที่กำลังเป็นประเด็น
สำหรับนักร้องแล้วก็แฟนเพลงหน้าเวทีนิดนึงละกัน
บางครั้งแฟนเพลงเนี่ยก็มีพฤติกรรมที่มันแบบไม่ค่อยน่ารักไง
ดึงตัวเออลงจากเวทีอย่างนี้
รวมถึงที่พี่แจ๊คบอกให้ติ๊บหน้าเวทีไม่ได้ยื่นให้ธรรมดา
ปลาใส่ไปเลยจ้าอะไรอย่างนี้
เธอมีวิธีการจัดการยังไงเดี๋ยวไปดูค่ะ

ไม่ใช่ว่าแบบใครจับนิดหน่อยจะหยิกนะคะ

แต่ว่าถ้าเกิดใครมีการกระชากดึงหรือว่าขวนอะไร
เราแบบหลายรอบย้ำนะว่าหลายรอบ

ถึงจะทำคืนนะไม่ใช่ว่าแบบว่านิดหน่อย

เขาเคยโดนหยิกไงเขาก็หยิกคืนหยิกแบบหยอก
หยอกหยิกมาหยิกกลับไม่โกง